คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่ประจวบคิริขัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่มีคนร้ายเจ็ดคนนั่งรถกระบะกันมา
แล้วมาประกบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เขามากันสองคนเป็นผู้ชาย
แล้วคนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยยิงใส่รถจักรยานยนต์นะ
แล้วกระสุนไปโดนคนขี่คนขี่เขาเสียชีวิต
แล้วไปมาคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาด้วยเลย
เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากกรณีที่หนึ่งในผู้ก่อเหตุ
กับคนที่ซ้อนรถจักรยานยนต์มาเขาไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
เขานัดมาเคลียร์กันปรากฏว่ายังไม่ทันได้เคลียร์
เอารถมาประกบกันแล้วก็ยิงใส่เลย
แล้วกระสุนไปโดนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาไม่รู้เรื่อง
เขาแค่อาสาขี่มาส่งเพื่อน เนี่ยดูสิ ครับ
ตำรวจจังหวัดประจวบคิริขันก็เลยบอกว่าจับได้แล้วสี่ในเจ็ดคนนะคะที่ก่อเหตุนี้
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายวัฒนสินปูลาศหรือในฟลุ๊กอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนบายพาสปรานบุรีหัวหินนะคะ
นายนัชชาแก้วคำอายุยี่สิบหกปี
นายนาธีสุขใสอายุยี่สิบห้าปี
นายอำนาจเมฆฉายอายุยี่สิบสี่ปีสามคนนี้
สารอนุมัติออกหมายจับแล้วอยู่ระหว่างจับตัวมาดำเนินคดีค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจยึดรถกระบะคันที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
รวมถึงปืนหนึ่งกระบอกที่ใช้ในการก่อเหตุยึดเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่ารักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไง
ผู้ก่อเหตุเขามากันเจ็ดคน เขาขับรถกระบะกันมา
แล้วมาประกบผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บริเวณถนนบายพาสปรานบุรีหัวหิน
หนึ่งในเจ็ดที่อยู่ในรถกระบะยิงใส่นายอธิวัฒน์ตั้งใจจะยิงใส่นายอธิวัฒน์คนซ้อน
แต่กระสุนไปโดนนายวัฒนสินคนขี่โอ้โห
แล้วเขาเสียชีวิตเลยอะคุณผู้ชมทีนี้จากการสอบสวนนะคะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะนายอธิวัฒน์คนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยนะ
ไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันกับนายนัชชาหนึ่งในผู้ก่อเหตุตอนนี้
หลบหนีอยู่กำลังถูกออกหมายจับอยู่นะ
เขาไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน เคยทะเลาะกันบ่อยชกต่อยกันก็หลายครั้งแล้ว
ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานายนัชชาส่งข้อความทางเฟซบุ๊ก
ท้าทายในอธิวัฒน์ว่าออกมาเจอกันหน่อยเขาก็เลยนัดเจอกันนัดเคลียร์กัน
นายอธิวัฒน์ก็เลยชวนนายวัฒนสินช่วยขี่รถจักรยานยนต์พาไปส่งหน่อย
ก็เลยช่วยพาเพื่อนไปทีนี้แหละพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
อีกกลุ่มนึงเขายิงใส่ไง นายอธิวัฒน์ที่แค่แบบ ครับ
ช่วยขี่รถจักรยานยนต์ให้อะอืมถูกยิงเลยนะคะทีนี้เนี่ย
แต่ว่าตัวนายอธิวัฒน์เนี่ยกระสุนมันไม่โดนไปโดนคนขี่
ก็คือนายวัฒนศิลป์ผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตอนนี้ยังไม่มีใครรับสารภาพตำรวจบอกว่ามีหลักฐานในการเอาผิดค่ะ
พนักงานสอบสวนสพปรานบุรีตั้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งหมดทั้งเจ็ดคนที่
มาด้วยรถกระบะด้วยกันเนี่ยนะคะร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่า
ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนยิงปืนคุณมาด้วยกัน
ก็โดนข้อหาไปเหมือนกันเลย